ในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองเวลาสิบนาฬิกา
เจ้าพนักงานอาลักษณ์เชิญผ่านพระสุพรรณบัตรดวงพระราชสมภพและพระราชลัญจกรประจำรัชกาล
ออกจากพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามไปยังพระที่นั่งภัยศาลทักษิณ
ริ้วขบวนแห่พระสุพรรณบัตรดวงพระราชสมภพและพระราชลันจกร
จะมีชาวพนักงานตีกลองชนะปีแตรงอนแตรฝรั่งสังพระราชยานกงแห่เชิญพระสุพรรณบัตร
ดวงพระราชสมภพและพระราชลัญจกรออกจากเกยหลังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ยาตราริ้วขบวนไปตามจังหวะกลองผ่านศาลาสหทัยสมาคมประตูพิมารชัยศรีไปยังเกยหน้าพระทวารเทเวศรักษา
แล้วเชิญไปประดิษฐานณพระแท่นมณฑลในพระที่นั่งภัยศาลทักษิณ
เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
เส้นทางการยาตราริ้วขบวนแห่เชิญพระสุพรรณบัตรดวงพระราชสมภพและพระราชลัญจกรจากเกย
หลังวัดพระศรีรัตนศาสดารามไปยังเกยหน้าพระทวารเทเวศรักษาระยะทางประมาณ สองร้อยยี่สิบ เมตร